เรื่องราวควันหลงหลังจากที่มีข่าวคราวออกมา
ว่ามีคนถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านสุดท้ายกลายเป็นเรื่องลวงโลกกันไป
โอ้โหแต่ว่าก็มีอยู่แผงหนึ่งเหมือนกัน
เขาก็ยืนยันนะว่าของเขานี่ก็ถูก

นี่แผงนี้เลยเราบุกไปเลยทันทีครับ

เพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องตรวจสอบกันให้ถูกให้ต้องนะ

ไปที่แผงลอตเตอรี่ที่เขาร่ำลือกันว่า
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาสามงวดสามรายติดกันเลย
แผงนี้ครับอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
บนถนนอักโขชัยคีรี

ซึ่งก็มีเจ้าของแผงก็คือนางสมศรีมโนคำหรือว่าป้า

ป้าจิ๋วเนี่ยก็ขายลอตเตอรี่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

ปีเพิ่งมาย้ายขายที่นี่ได้สักประมาณสิบปีเท่านั้นเอง

รางวัลที่หนึ่งถึงสามงวดสามรายซ้อน

ก็มีงวดวันที่สิบหกมิถุนายน
แล้วก็มีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
แล้วก็งวดวันที่สิบหกกันยายน

ป้าจิ๋วก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับป้าหรอก
มันคงเป็นเรื่องของดวงคนซื้อ

ถึงมีคนถูกรางวัลแบบนี้
ก็เลยนี่ถามไปว่าเมื่อหลายเดือนก่อน
ไปขายอยู่หน้าวัดแห่งหนึ่งในอำเภอนี่แหละ
แล้วก็เจอพระรูปหนึ่งมาเคาะแผงให้
แล้วก็ทำท่าเหมือนบริกรรมคาถาต่าง
พร้อมกับบอกว่าเห็งรวย
กับตัวเองนะบ่อยมากเลย

งานนี้ป้าเขาก็ย้ำว่าคนซื้อเขาดวงดีจริง

ก็ว่ากันไป ป้าเขาก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของดวง
ว่าแต่ว่าพระรูปนี้ตอนนี้ท่านอยู่ไหนตรงนี้ อยากจะให้มาเคาะกระหม่อม

ถ้ารู้นะว่าเป็นพระรูปไหนนะ
ของคนดวงเฮงก็เห็งจริงแหละนะ
ก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ